อย่าลงนะ อย่าลงนะ ให้เรียบร้อยเรียนสายเรียนสายคุณอะไรคะผู้แจ้งใจเย็นๆค่ะ มันมาขวางหน้ารถผมไม่ให้ผมไปครับ ตอน ลงลงไม่ได้นะ ลงจาก เจ้าหน้าที่ติดต่อได้ที่หมาย ใช่ครับ ตอนนี้มันไม่ยอมออกไปเลยครับ มันจอดอยู่ข้างหน้าครับ ให้ให้ตำรวจ
ตำรวจมาเลยค่ะ ได้ค่ะประสานงานเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ กรุงเทพสวัสดีค่ะ ค่ะ ลงไม่ได้นะ ครับครับ ครับ ลงไม่ได้นะ อันนี้เขาขอนะพี่ อันนี้เขาขอ มันจะชนอีกแล้ว ให้มันไปก่อนให้มันไป โอ้โห

แล้วเธอพยายามบอกผู้ชายบนรถว่าอย่าลงนะอย่าลงนะ

เหตุการณ์นี้ครับโลกออนไลน์กำลังวิพากษ์วิจารณ์

ผู้เสียหายเนี่ยเผยแพร่คลิปนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ

โอ้โหรถหรูราคาเป็นล้านเนอะทำไมทำแบบนี้เนี่ย
ขับมาบนถนนเสร็จแล้วปาดหน้ารถอีกคันบริเวณสี่แยก

ขวางหน้ารถคันนั้นเสร็จมาขวางอีกคันบริเวณสี่แยก
จังหวะนั้นคือไฟเขียวรถต้องออกแล้ว

ไฟถอยขึ้นปั๊บถอยมาแล้วชนรถที่เขาจอดอยู่ข้างหลังอย่างแรง
ชนเสร็จแล้วไปต่อครับ

นอกจากนี้ก็มีคลิปเหตุการณ์ในจังหวะอื่นๆด้วย
ที่เขาไปเฉียวชนกับรถยนต์คันอื่นๆนะครับอลองดูนะ

โอ้เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมฮะ ใช่เฉียวท้ายไปเนี่ยโอ้โห
นี่ดูอีกครั้งหนึ่งฟังไม่ทันดูไม่ทันให้ดูอีกครั้งฮะฟังฮะ

แล้วขึ้นแล้วฮะซ้ายเข้าขวาแล้วไปต่อครับ

คุณผู้ชมดูฮะ

เอ้ยอะไร กันเนี่ย คันนี้รอดไปโดนคันนู้นฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมเขาต้องเป็นอะไรสักอย่างแล้วนะคะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แค่เกียร์อาเกียร์ถอยแล้วนะที่คันเมื่อกี้โดนเนี่ย
ดีก็มาค่ะเกียร์ปาดก็มีค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าเจอแบบนี้กับตัวเองทำยังไงดีครับเนี่ย

หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ไปปั๊บเนี่ย
บางคนบอกไม่ด่ายังไงไหวดูสิขับแบบนี้นะฮะ
เฉียวคันนั้นปาดคันนี้ชนคันนู้นครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้เสียหาย
เป็นพี่ผู้ชายเจ้าของภาพจากกล้องหน้ารถนั่นแหละ
เขาบอกว่าสามทุ่มเมื่อคืนนี้ขับรถอยู่
ถนนเส้นนี้ฮะก็คือถนนบางนาตราด
คู่ขนานกับพิกัดจุดเกิดเหตุเลยครับที่เราลงพื้นที่
ตัวเขาเองบอกว่าถูกรถของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ขับจี้ตามท้ายมาตอนแรกขับจี้ตูดมาก่อน
แล้วพุ่งชนด้านท้ายก่อนมาปาดหน้าปาดหน้า
รถพี่เขาขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยนาทีนั้น
ไม่หยุดลงมาดูด้วยครับเร่งเครื่องหนีเลยก็เลยพยายามขับตาม
เพราะว่าถูกชนแล้วหนีก็ยังไม่ได้เคลียร์กับประกันเลย
ไม่ได้คุยกับประกันเลยนะครับตามไปจนทัน
พอฝั่งนู้นรู้ว่าอ้าวคันเมื่อกี้ที่เฉียวชนตามมาเหรอ
เนี่ยพยายามเร่งเครื่องหนีต่อโอ้โหนี่เหมือนในหนังเลยนะเนี่ย
เฉียวชนรถคนอื่นบนถนนแล้วรถกระจกลงรถทำไมเพื่อจะขอโทษไหม
ไม่ได้ยินคำนั้นครับ ได้ยินคำด่าอื่นมาแทนฮะ แต่พูดออกอากาศไม่ได้ อืมอ้าว
ผู้เสียหายบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันอุกอาจมากเหมือนเจตนาจะทำร้าย
ถ้าจะใช้ว่าเจตนาจะฆ่าได้ไหมเนี่ย ต้องไปดูองค์ประกอบความผิดนะฮะนั่นน่ะสิ
หลังเกิดเรื่องตัวเขาเองและแฟนตอนนี้คือตกใจมาก
ขึ้นรถเนี่ยจับพวงมาลัยนี่มือสั่นนะฮะคุณผู้ชม
เอาดูฮะความเสียหายของรถ โอ้ รถหรูเหมือนกันด้วยครับ
โอ้โหด้านข้างไปตรงนี้เลย ขนาดรถของเรานะเป็นรอยแผลสะเก็ดหินมาโดนนิดหนึ่งนี่ยังเจ็บเลยฮะ
ค่ะ นี่ไปทั้งแถบเลยโอ้โหดูกระจัง
คุณและทำสีเนี่ยขอโทษนะคะหลักหมื่นนะคะ
รถยุโรปแบบนี้ ราคามันแพงมากนะครับ ใช่ไง
ผู้เสียหายบอกว่าหลังเกิดเรื่องตอนนี้เสียขวัญสภาพจิตใจย่ำแย่
แล้วตกใจมากกับพฤติกรรมของคู่กรณี
เดี๋ยวจะพบตำรวจต้องแจ้งความเอาผิดตามกฎหมายครับ
แล้วก็มีเดินมาจากด้านหน้ารถน่าจะเป็นรถอีกคันที่ที่มาจอดด้านหน้า
แล้วเขาก็เดินย้อนมาน่าจะมีผู้ชายสี่คนผู้หญิงหนึ่งคนประมาณนี้ครับ
แทนที่เขาจะเดินมาตกลงเจรจากับเราอะ สักพักนึงเขาก็ขับรถไปเลย
เอาจริงนะครับในในตอนนั้นตอนแรกก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุ
ทั้งที่จริงก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ
จงใจทำร้ายร่างกายตั้งใจพยายามฆ่าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ
แล้วเหตุการณ์ตรงนั้นถ้าผมลงรถไปเนี่ย
ไม่รู้ว่าเขามีปืนหรือเปล่ามีอาวุธหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไง

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าทางคดีและคำชี้แจง